ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูกันบ้างนะครับ
แม้ว่าน้ำจะลดแล้วแต่ว่าพอน้ำลดความเสียหายมันโผล่มาให้เห็น

โรงงานเองก็เจ็บหนักทั้งพนักงานเองก็เจ็บหนัก
ดูรถสิครับแต่ละคันเสียหาย
เขาบอกว่าถ้าโรงงานนะเสียหายเป็นสิบล้าน
แต่ถ้ารถเหล่านี้นะเสียหายเป็นร้อยคันนะครับ
สถานการณ์น้ำท่วมที่นิคมอุตสาหกรรมบางปู
จังหวัดสมุทรปราการนะครับวันนี้เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
โดยเฉพาะเขตประกอบการเสรีนะครับซึ่งเป็นจุดที่น้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร
จากที่หลายหน่วยงานนะครับระดมเครื่องสูบน้ำจำนวนมากนะครับ
มาเร่งระบายน้ำออกไปยังประตูระบายน้ำ
จนเมื่อวานนี้นะครับน้ำเริ่มลดระดับลงแล้ว
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจโรงงานภายในเขตประกอบการเสรี

หลังจากสูบน้ำออกไปหมดคุณผู้ชมฮะพนักงานก็เริ่มกลับเข้าทำงานแล้วล่ะนะครับ

บางส่วนช่วยกันเก็บกวาดขยะแล้วโครนฮะโครนที่มันมากับน้ำเนี่ยนะครับ
บางส่วนก็สำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้น
ส่วนบริเวณจุดจอดรถของพนักงานตามซอยต่างถูกน้ำท่วม
พังเป็นร้อยคันครับคุณผู้ชม
เจ้าของรถเริ่มทยอยติดต่อบริษัทประกันและให้เข้ามาตรวจสอบรถของพวกเขา
แล้วก็มีบางส่วนขนย้ายรถไปอู่แล้ว
ความเสียหายที่เกิดขึ้นหลายบริษัทที่ถูกน้ำท่วม

คาดว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยหลายสิบล้านบาททีเดียว
ไปดูที่จังหวัดตากกันบ้างครับคุณผู้ชมฮะ
ที่จังหวัดตากเนี่ยฝนตกหนักจนเกิดน้ำป่าไหลหลากครับ
ทั่วพื้นที่ชายแดนที่อำเภออุ้มผาง
เมื่อวานนี้ทหารจากฐานปฏิบัติการมหาราช
แล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภออุ้มผางนะครับ
นำกำลังเข้าช่วยเหลือชาวบ้านในหมู่บ้านเดลอคีตะบนหนองหลวง
หลังจากฝนตกหนักนะครับทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก

แล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมานี่ครับ
ท่านอำเภออุ้มผางเนี่ยนำกำลังฝ่ายปกครอง
กำนันผู้ใหญ่บ้านนี่ฮะทหารเข้าไปสำรวจความเสียหายครับ
พบว่าขณะนี้สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติ
เหลือไว้เพียงพวกเศษซากกิ่งไม้ดินโครนที่มากับน้ำนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยนะฮะคนละไม้คนละมือ
เคลียร์พื้นที่แล้วก็ทำความสะอาดกัน
ส่วนระดับน้ำในลำห้วยครับคุณผู้ชมครับ
ที่ไหลจากภูเขาสูงผ่านกลางหมู่บ้าน

โอ้โหหมู ใช่แต่ยังมีปริมาณมากฮะ ถือว่าเสี่ยงอยู่นะครับ
คุณผู้ชมที่อยู่อุ้มผางนะฮะท่านในอำเภออุ้มผางประกาศเตือนนะครับ
หมู่บ้านใดก็ตามที่อยู่ใกล้ลำห้วย
ให้ทุกท่านเตรียมความพร้อมในการอบพยพเอาไว้ก่อน
หรือว่าจะขนย้ายสิ่งของให้พร้อมตลอดเวลา
และสั่งการให้ทุกหน่วยงานเตรียมเข้าช่วยเหลือชาวบ้าน